ที่เกิดขึ้นของอดีตนักกีฬา

ซึ่งวิวนะครับเป็นอดีตเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม สองพันสี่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

ซึ่งสมาคมยูยิสูก็ระบุนะครับว่ารายการลักษณะนี้จะช่วยเพิ่มกระแสความนิยมให้กับกีฬาชนิดนี้เพิ่มมากขึ้น
เหนือจากท่ายืนที่มีมวยไทยของเรานั้นถือว่าเป็นศิลปะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ
ก็ปัจจุบันยูยิสูเนี่ยนะครับก็เป็นกีฬาความหวังชนิดหนึ่งของประเทศไทย
การจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็เพื่อสนับสนุนนักกีฬารุ่นใหม่อย่างเงี้ยรุ่นเยาวชนนะครับ
แล้วก็อาจจะมีจนไปถึงระดับผู้ปกครองโค้ชมาเล่นเพื่อขยายขยายวงการเราต่อไป